ก็คือหลายพื้นที่ในช่วงเช้าฝนตกลงมาต่อเนื่อง
ทีนี้ต่อเนื่องก็คือต่อเนื่องตั้งแต่เมื่อวานที่ผ่านมาแล้วนะคะ

ฝนตกหนักติดต่อกันนานหลายชั่วโมงนะคะ
ทำให้เกิดน้ำท่วมบนถนนหลายสาย
เป็นสายเศรษฐกิจในเขตเทศบาลเมืองชุมพร
หลายจุดน้ำท่วมสูงประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบ เซนติเมตรนะคะ

อกจากนี้น้ำยังเข้าไปท่วมในโรงเรียน
โรงพยาบาลและร้านค้าต่าง
ตำรวจและเจ้าหน้าที่เทศบาลต้องออกไปช่วยเหลือ
เร่งระบายน้ำลงแม่น้ำท่าตะเภา
และหลังจากที่ฝนหยุดตกประมาณหนึ่งชั่วโมงค่ะ

อย่างไรก็ตามสภาพท้องฟ้ายังคงมืดครึ้ม
แล้วก็มีฝนตกสลับกับหยุดเป็นระยะ

ให้ประชาชนเฝ้าระวังและเก็บของขึ้นสู่ที่สูง
รวมถึงติดตามประกาศของทางราชการอย่างใกล้ชิด

น้ำท่วมฉับพลันขึ้นมาได้อีกครั้งค่ะ

ครึ่งล้อล้อรถจักรยานยนต์เลยนะ ครับ
เราไปสำรวจตรวจสอบกันที่นครศรีธรรมราชกันบ้างครับ
โอ้โหมีวิทยุแจ้งเหตุให้ระวังน้ำป่าไหลหลาก
จากน้ำตกอ้ายเขียวในเทือกเขาหลวงตำบลทอนหงษ์

ปริมาณน้ำมีระดับสูงขึ้นจนน่ากลัวครับ
ทางเจ้าหน้าที่อุทยานได้มีการเฝ้าระวังไว้

แล้วก็ให้ประชาชนเตรียมความพร้อม

อบพยพไปอยู่ในที่ปลอดภัยชั่วคราว

แล้วก็มีบ้านเรือนประชาชนอยู่บริเวณดังกล่าวนี้ด้วยนะครับ
ส่วนที่ภาคอีสานนะคะที่จังหวัดนครราชศรี
ในตำบลบ้านวังอำเภอโนนไทย
พายุฤดูร้อนพัดลงมาถล่มในสองหมู่บ้าน
ทำให้มีบ้านเรือนได้รับความเสียหาย
หลังคาถูกพัดปลิวเสียหายไปประมาณห้าสิบหลังคาเรือน
อกจากนี้ฝนก็ตกต่อเนื่องทั้งวันเลยค่ะ

ตามกระท่อมที่อยู่ข้างบ้านและในยุ้งข้าว
ได้รับความเดือดร้อนเป็นอย่างมากนะคะ

และมีลูกเห็บตกลงมาด้วยในบางพื้นที่นะคะ
เขาบอกฟ้ามืดมัวดินเป็นแบบนี้ประมาณหนึ่งชั่วโมง

ก็เลยออกมาจากใต้ถุนบ้านพบว่าหลังคาบ้านของตัวเองปลิวหายไปทั้งแถบค่ะ
ข้าวของเครื่องใช้ที่อยู่ในบ้านได้รับความเสียหาย
แต่ถือว่าพระยังคุ้มครองเพราะคนในบ้านไม่มีใครได้รับบาดเจ็บเลยนะคะ
และที่มหาสารคามในตำบลเริงแฝกอำเภอกุฎรัง
ฝนตกหนักค่ะจนถนนพังแบบนี้ซุดตัวนะคะ
ฝ่ายกั้นน้ำก็ขาดทำให้น้ำหลากเข้าท่วมพื้นที่ไร่นา
ไร่มันสำปะหลังของชาวบ้านเสียหายไปหนึ่งร้อยไร่
ต้องเร่งเก็บกู้ก่อนที่หัวมันจะเน่าตาย
แม้ว่ามันสัมปะหลังจะยังไม่ครบกำหนดการเก็บเกี่ยว
แต่ว่าก็ต้องยอมรับสภาพนะคะก็ต้องรีบเก็บเกี่ยวไปก่อน
ดีกว่าปล่อยให้เน่าเพราะจมน้ำ
นอกจากนี้ค่ะ ถนนระหว่างหมู่บ้านประมาณห้าสายพังเสียหาย
ทหารกองรักษากำลังรักษาความสงบเรียบร้อยในจังหวัดมหาสารคาม
ก็ทำการสำรวจแล้วก็ให้ความช่วยเหลือซ่อมแซมต่อไปเรียบร้อยค่ะ ครับ